นี้นะครับคุณลุงคุณป้าคู่หนึ่งก็ขับรถอยู่บนท้องถนนดีๆในเส้นพระรามสอง
แต่ว่าก็ต้องหวาดเสียวแหละครับเพราะว่ามันมีสิ่งก่อสร้างอยู่
คุณแล้วทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด
เมื่อมีเหล็กท่อนใหญ่ตกลงมาให้คุณผู้ชมจับตามองให้ดีนะฮะ

เนี่ยจังหวะนี้แหละคุณผู้ชมฮะ โอ้โห นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถไม่มีเสียงนะครับ โอ้โห
แต่เห็นเลยนะคุณนะไอ้ท่อนเนี่ยมันเริ่มเลยคุณ
แล้วดูสิคือรถนี้แบบสายสะบัดเลยอะ รถเด้งเลยอะเดี๋ยวดูนะ
เนี่ย ตกมาหน้ากระโปรงรถโอ้โหจนท้ายเนี่ยมันกระเด้งเลยอะ ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันมีน้ำหนักและมีความแรงเหมือนกันนะคุณนะ ใช่
นี่รถคันอื่นก็ต้องหวาดกลัวแล้วครับเพราะท่อนเหล็กมันกระเด็นมาจากรถคันที่ตกใส่
แล้วก็มาอยู่ตรงพื้นแบบนี้ท่อนเหล็กปริศนาท่อนนี้ใครจะรับผิดชอบ
นำมาโพสต์ไว้นะครับเราต้องขอบคุณโพสต์ด้วยนะที่เอามาโพสต์ให้เห็นนะว่ามันมีอันตรายเกิดขึ้น
เจ้าของคลิประบุว่าก่อสร้างทำทางด่วนแล้วเหล็กร่วงลงมาทับรถพ่อกับแม่
จนลอยจนเด้งระหว่างทางกลับบ้านนะครับใจจะวูบมากตอนแม่โทรมาบอกเฉียดกระจกไปนิดเดียวเอง
โอ้ถ้ามันทะลุกระจกมาจุดที่แม่นั่งอะคุณ เนี่ยแม่เล่าไปแม่ก็ร้องไห้ไปนะครับ โอ้โฮ
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นแน่นอนแล้วฮะ
ถามหาถึงความรับผิดชอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการรับเหมาก่อสร้างในครั้งนี้นะครับ
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้าแน่นะฮะว่าไอ้เหล็กท่อนนี้มันหล่นมาได้ยังไงนะฮะ

อันตรายนะคุณไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะเป็นเราหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ค่ะเวลาขับไปที่เขาก่อสร้างด้านบนเนี่ยเสียวนะคะ